ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคำว่าพ่อไม่เพียงแต่ใช้เรียกผู้ที่ให้กำเนิดเรา
แต่คำว่าพ่อใช้กับผู้ที่ให้ความรักและเลี้ยงดูเราอย่างเต็มใจด้วย
ครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับ
ผู้ที่เป็นพ่อมีหัวใจรักที่ยิ่งใหญ่ให้กับลูกหลาน
แม้ไม่ได้สืบทอดทางสายเลือดก็ตาม
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ผมมีภาระหน้าที่ ที่จะต้องเป็นเสาหลักให้กับคนห้าคนในครอบครัวของผม
ผมต้องทำงานหนักถึงเช้าของอีกวันหนึ่ง

ถึงแม้พวกเขาไม่ใช่ญาติแท้ๆของผม
แต่ผมก็จะเลี้ยงดูพวกเขาจนกว่าแรงของผมจะหมดไป
ครอบครัวผมอยู่ในบ้านนี้ทั้งหมดหกคน มีผมมีแต่ แฟนผม แล้วก็ตากรุด
พ่อตา แล้วก็น้องปอเป็นลูกของแต่ แล้วก็น้องภูมิ
มาเลี้ยงครอบครัวทั้งหกคนผมทำเป็นหลักอยู่คนเดียวนะครับ
ผมก็ทำงานทั้งวันทั้งคืนครับแต่ว่ารายได้มันไม่พอใจ
ตอนแรกก็อยู่กับแฟนสองคน
พออยู่สักพักก็ไปรับพ่อมาอยู่เพราะพ่อป่วย
เดินไม่ได้ตอนนั้นแกบวมมากความดันก็ขึ้น

ต่อมาพ่อแกก็อาการดีขึ้น
แกก็ช่วยทุกอย่างที่แกช่วยได้
ตะครุฑแกขยันแกช่วยผมทุกอย่างเลย
ทุกวันนี้ผมก็เป็นห่วงแกมากเพราะแกแก่แล้วครับ
ตอนไปรับพ่อมาอยู่ก็รับน้องภูมิมาอยู่ด้วย
น้องภูมิเป็นหลานคนโตของฉัน
เมื่อสองปีที่แล้วผมอยู่ที่ตรังอยู่กับแม่ของผม

เนื่องจากพ่อเลี้ยงของผมติดคุกครับ
น้องภูมิไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานแท้งผมเนี่ย

ผมก็กำพาพ่อพอได้มาอยู่ตาดิน
ผมก็รู้สึกว่าอบอุ่นจึงเรียกตาเด่นว่าพ่อครับ
ตาเดชเลี้ยงดูผมดีมากดูแลเอาใจใส่ทุกอย่าง
ผมดูแลน้องภูมิมาตั้งแต่ชั้นป ห้า
เป็นเด็กที่ขยันจริงครับเรียนเก่งด้วย

ผมเรียนและสอบได้ที่สองตาเด่นเขาดีใจ
จึงซื้อของขวัญมาให้ผมเป็นนาฬิกาครับ

หลังจากนั้นอีกหนึ่งปีก็ไปรับน้องปอ

พ่อเขาเกิดเส้นในสมองแตก
ก็ไปนำมาพาดอยู่อยู่ครึ่งตัว

ปออยู่กับผมจากคนไม่พูดจากเด็กเก็บเงียบอยู่คนเดียวในห้อง
แล้วก็ไม่ล่าเริงเลยพอมาอยู่กับผมที่นี่
เปลี่ยนนิสัยไปเลยครับหัวเราะแจ่มใสมีอะไรก็เฮฮาไปหมด
พ่อดินนอกจากเป็นพ่อเลี้ยงแล้วเป็นเพื่อนเล่นได้เป็นที่ปรึกษาได้
และคอยดูแลเอาใจใส่
แล้วส่วนน้องข้าวหอมก็ไปรับน้องข้าวหอมมา

พ่อตายก็หยุดไม่ได้ครับ

ถ้าหยุดมันก็ขาดรายได้ไปอีก
ผมปีนไปที่สูงวันนั้น

ผมไม่รู้มันเป็นยังไงผมบอกไม่ถูก

แต่ว่าพวกเขาเรียกผมพ่อหมดทุกคน
เพื่อที่จะมาเลี้ยงดูหนูส่งเรียน

ละหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยยี่สิบบาท

ต้องกลานเอากลานเข้าไปนอน
คืออยู่กันก็แออัดมากอยู่กันหกคน
ผมก็เคยโดนสังกษีที่กั้นห้องครัวกับห้องยายบาดครับ

มือก็ไปโดนสังกะสีบาดเป็นแผลยาวครับ
หนักมันก็รั่วมันสาดไป
อะไรก็มันไม่สะดวกผมก็สงสารครอบครัวผม

จะขอไอ้ทะเบียนบ้าน

อยากส่งให้เด็กได้เรียนตรง
ขอต้อนรับครอบครัวของคุณเด่นนะครับจากจังหวัดพัทธลุงครับ

เมื่อก่อนก็คือใช้ชีวิตอยู่กันสองคน

แล้วมันไปยังไงมายังไงถึงได้ค่อยทยอยรับกันเข้ามาทีละคนสองคน

เพราะทางบ้านเขา พ่อของ พ่อเลี้ยงของภูมิโดนจับ
ผมก็เลยไม่อยากให้ปูมอยู่ลำบากไม่มีใคร
ของน้องปอก็เหมือนกันพ่อเขาเส้นก็แตก
เส้น สมอง ก็เลยป่วยอีกเหมือนกัน

แล้วเราไม่คิดว่ามันเป็นภาระของตัวเราเหรอเด่น

ผมพูดจริงนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยนะฮะเด็กทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้
ไม่ได้เกี่ยวเนื่องไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยสายเลือดเลย

และอะไรทำให้รักเด็กพวกนี้

ผมว่าพ่อ เพราะว่า ผมมีความสุขอะครับ

ผมคิดว่าชีวิตผมน่าจะไม่มีลูกครับ
ก็เลยรักน้องปอน้องภูมิข้าวหอม
เป็นลูกผมจริง ตอนนี้เราทำงานอะไรบ้าง ผมทำงานก่อสร้างครับ
ตอนกลางคืนก็ เป็นงานหลักเลย งานหลักครับก่อสร้าง แล้วก็ตอนกลางคืนกรีดยาง

หามรุ่งหามค่ำขนาดนี้ได้นอนวันละกี่ชั่วโมง
น่าจะสี่ชั่วโมงกว่า เพราะว่ามันมีเหตุการณ์อย่างที่บอกครับพักผ่อนไม่เพียงพอพอไปทำ

มันมองตะวันไม่เห็นเลย

มันเคยมีอาการนี้มาเตือนเราก่อนไหม
เคยครับแล้วก็พอมืดผมก็ลงเลย

คือถ้าวันไหนหยุดเนี่ยก็เห็นบอกว่า

เห็นคุณไปลงไข่ทอดแหหาปลาอะไรด้วย

ช่วงนั้นมันจะเป็นฤดูฝนครับ เวลา

อ่าไม่ใช่ไม่มียางก็ตัดกรีดก็ไม่ได้ครับ

เป็นไงบ้างภูมิใจไหมลูกที่มีพ่อที่แสนดี

เด่นดีกับหนูขนาดไหนลูกภูมิก่อน
ดีมากครับเวลาอยากได้อะไรก็ซื้อทุกอย่าง
เห็นบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งที่ภูมิสอบได้เหรอลูก

แล้วหนูได้หนูได้รางวัลอะไรเป็นของขวัญลูก

ทำไมถึงซื้อนาฬิกาให้ลูกวันนั้น
เพราะผมอยากให้เด็กเหมือนคนอื่นเขาเป็นลูก
ที่ว่าต้องได้รับอะไรจากผม
เหมือนพ่อแม่ที่แท้จริงของเขา
ภูมิมีอะไรอยากจะบอกกับพ่อที่แสนดีไหมลูก
ผมอยากขอบคุณพ่อมากครับ
ที่ให้ผมทุกอย่างไม่ว่าอะไร
ผมยังว่าผมรักพ่อมากครับ
ภูมิช่วยแบ่งเบาหน้าที่อะไรบ้างลูกในบ้าน

ช่วยล้างจานหุงข้าวครับ

รับจ้างร้อยชุดลูกปัดมโนราครับ

ค่ะ

ถ้าเป็นภาษานาตสินหรือว่าที่ที่ภาคกลาง

แล้วก็หางหงก็คือหางของมโนลา

ร้อยสามถึงสี่วันครับ

เล็บมโนลานะครับ

เขาจ้างชุดละยี่สิบค่ะ
หนูเอาเวลาที่ไหนไปทำมาลูก

มาถึงพี่แตบ้างพี่แต
แล้วตอนนี้พี่แตทำอะไรบ้างครับอยู่ในบ้าน
ก็อยู่ในบ้านทำกับข้าวซักผ้าดูความเรียบร้อยทุกอย่าง

เพราะว่าเมื่อก่อนกรีดยางก็ออกไปกรีดกับพี่เด่น
แต่ว่าช่วงหลังพอมีน้องข้าวหอมพี่เด่นไปไม่ได้

แล้วมีคุณพ่ออีกก็คือคุณตา

ก็แข็งแรงดีมาก่อนไม่ค่อยสบายแต่นี่ก็หายแล้ว

ตาก็พยายามช่วยเหมือนกันนะ

นี่ก็ คือเรื่องเกือบทุกอย่างแกจะช่วยหมด
ถามหน่อยสิแล้วเห็นบ้านก็มันก็ไม่ได้ใหญ่โต
แล้วเวลาคุณนอนคุณนอนกันยังไงอะ

แล้วก็ผมนอนด้านในกับกระแตแล้วก็ข้าวหอม
น้องปูมน้องปอก็อยู่อีกห้องนึง
มันอยู่คล้ายแบบเหล่าเต็งอะ

เวลาไปเข้านี่เวลาต้องไปเข้าป่ายาง
ต้องมีอะไรไปไหมอุปกรณ์
ไฟแล้วก็ จอบ ปลาไป
ทำห้องน้ำกันสดเลยตรงนั้น
เขาเรียกว่าห้องน้ำสดเลยตรงนั้น

บางทีแม่ก็นอนอยู่ดึกดื่น

เห็นบอกว่ามันเคยมีอุบัติเหตุ

ใครเคยเจออุบัติเหตุในบ้านหลังนี้บ้าง

ตอนนั้นแม่อยู่ในครัวผมอยู่ในห้อง
แม่จะเอาขนมน้องไปล้างครับ

น้ำร้อนลวกมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ตอนนั้นก็กำลังต้มหมูอยู่ก็
หมูมันเปื่อยแล้วก็เลยยกออก

ไอ้ข้าวหอมตัวเล็กเห็นบอกว่ากระโดนเหมือนกัน

แม่แม่แม่ก็นิ้วพอดึงก็ชึบ

นั่นแหละแม่ทำถูกแล้วที่บอกว่าพลาดไม่ได้เลย

วันนี้ถ้าเผื่อว่าได้ทุนไปต่อชีวิตเด่นคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรก่อนเลยครับ

หนึ่งก็ห้องน้ำแล้วก็
ขอถ้าเรามีห้องน้ำผมก็จะขอให้บ้านเลขที่ได้

มีสำนองทะเบียนบ้านก็ย้ายน้องปอกับน้องภูมิ

ขอให้อนิสงฆ์แห่งการคิดดีทำดีของหนู
ส่งผลให้ครอบครัวมีแต่สิ่งดีเข้ามานะ

ขอบคุณมากสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดครับ
อือฮึ
คุณผู้ชมครับหยาดเหงื่อจากแรงกายของผู้ชายคนนี้
ผมรับรู้ได้เลยว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก
มุ่งมั่นที่จะทำให้ทุกคนในครอบครัวได้อยู่อย่างดี
และมีความสุขเท่าที่แรงกายของเขาจะทำได้
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของเด่นจากจังหวัดพัทธลุง
ให้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
วินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของเด่นจากพัทธลุงนะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบ

เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้ครอบครัวเตรียมตัวมาดีไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญเด่นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เด่นครับคำถามมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง
ห้าเรื่องนี้ถ้าเด่นมั่นใจเรื่องไหนเด่นตอบเรื่องนั้นเลย

เก็บที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งยำปลาทูเข็ม
เรื่องที่สองจังหวัดพัทธลุง
เรื่องที่สามไทยรัฐ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าภาษาไทยระดับชั้นปห้า
เรื่องที่สี่ครับบ้านของเรา
เรื่องบ้านของเราครับ

ห้องนอน ห้องนอนสองห้องครัว

เห็นบอกว่ามีขันอยู่ใบหนึ่งด้วยสีฟ้าใช่ป่ะ ครับ

มีรูปการ์ตูนอยู่บนขันซะด้วยน่ารักเชียว

คำถามไม่ได้ไปไหนไกลเลยครับบ้านของเรา
อยู่ที่ขันใบนี้นี่เองครับ
ทีมงานเราไปเห็นมาพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ด้านบนของเด็กผู้หญิงกับเด็กชายในขันน้ำใบนี้
มีหัวใจอยู่กี่ดวง
คันนั้นแต่มันซื้อมาปีกว่าแล้ว
ผมอาบน้ำ ก็สังเกตนิดนึงมีแต่เด็กผู้หญิง
ได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วผมอยากกลับบ้านไปดูกันมากเลยครับ

ตัวเลือกที่สองสี่ดวงครับ
ถ้าจะลุ้นเงินล้านต้องพลาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียว
เพราะฉะนั้นต้องสมาธิดีนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลังจากที่ตอบโจทย์ครบสี่ข้อแล้วนะครับ

คุณจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่แตขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่อง

ขอเชิญแม่

แม่แต ยำปลาทูเค็ม
เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของครอบครัวหรือเปล่าครับ

ทำไมถึงทานบ่อยครับเมนูนี้

แล้วก็กินได้หลายวันค่ะ

นูนี้จริงแล้วทีเด็ดของเมนูนี้จริงแล้วมันอร่อยตรงไหนครับ
ก็มันรสเปรี้ยวเค็ม มันมีครบบางทีก็เผ็ดนิดนิด
หน่อยหน่อยเอาละยำปลาทูเค็มน้ำ
แม่นะพร้อมไหมครับพร้อมค่ะถ้าพร้อมแล้ว

พร้อมไหมครับ

แล้วก็จะมีเครื่องปรุงมีหอมแดงมีมะนาวมีพริกขี้หนูนะครับ

รองจานนะครับแล้วก็มีจานให้
มีดเขียงช้อนครบถ้วนกระบวนความนะครับ

หนึ่งจานปลาทูสองตัวแบบนี้นะครับ
แล้วก็ซอยหอมแดงพริกใส่ลงไป

น

เร็ว

สวัสดีครับ

ฉันจะโทษแกไม่ยอมวิ่งไปตีละครั้ง

สงสารเขาไหม ให้กำลังใจเขาสักหน่อยสิ ครับสงสาร
ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณมากครับ แม่แตครับยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป ให้น้องปอจ้ะ น้องปอแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องปอครับ ตอนนี้

เรื่องจังหวัดพัทธลุง เรื่องไทยรัฐ เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป ห้า

ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องปอมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ครอบครัวเรามีความผูกพันกับไทยรัฐยังไงบ้างลูก

เห็นบอกว่าครอบครัวเราเนี่ยเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยากันหลายคนเลยเหรอลูกเหรอ

มีพ่อ แล้วก็มีลุง แล้วก็มีน้า น้าสองคน
สองคนก็เรียนที่ไทยรัฐวิทยาด้วย

เออรับนับคนอื่นหมดลืมนับตัวเอง

นี่ดูไทยรัฐทีวีบ้างหรือเปล่า

เอาล่ะเกี่ยวข้องกับไทยรัฐนะลูกนะ

น่าจะต้องคุ้นเคยกับตราสัญลักษณ์ของไทยรัฐแน่
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สิ่งใดต่อไปนี้ไม่ปรากฏอยู่บนตราสัญลักษณ์ไทยรัฐบนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ตัวเลือกที่หนึ่งสายฟ้า
ตัวเลือกที่สองปากกาขนนก
ตัวเลือกที่สามกล้องถ่ายรูป
ตัวเลือกที่สี่กระดาษ
หนูเพิ่งย้ายมาเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม เมื่อไม่กี่เดือนนี้เองค่ะ
ตราสัญลักษณ์หนูเคยเห็นค่ะ อยู่ที่ปกสมุดปกหนังสือ
ถ้าพร้อมแล้ว น้องปอเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามกล้องถ่ายรูปครับ
เหลือเพียงอีกหนึ่งคนเท่านั้นนะครับก็คือน้องภูมิ
ปอจะเลือกเรื่องไหนให้น้องภูมิครับ

ชั้นปห้า พัทลุงค่ะ ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องภูมิมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วพัทธลุงตอนนี้หนูอยู่อำเภออะไร

จังหวัดพัทธลุงเนี่ยจริงแล้วอยู่ติดกับจังหวัดอะไรบ้างลูก
นครนครศรีธรรมราชแล้วก็ตรังครับ
สงขลา เออติดป่ะ ติด อ่า ติด
ของจังหวัดพัทธลุงเรานะลูกนะ
สมาธิดีนะครับเพราะว่า คำถามนี้มีอยู่ในหลักสูตรการเรียนด้วย
เด็กนักเรียนต้องรู้แล้วก็จริงแล้วเนี่ย ไม่ต้องเด็กนักเรียนหรอกครับ
คือถ้าคุยกันเรื่องแผนที่น่าจะรู้เลยนะลูกนะภูมิ
มาธิดีดีนะครับพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ติดต่อกับทิวเขาบรรทัศน์ซึ่งเป็นแนวติดต่อกับจังหวัดตรัง
ข้อความข้างต้นหมายถึงทิศใดของจังหวัดพัทธลุง
ตัวเลือกที่หนึ่งทิศเหนือตัวเลือกที่สองทิศใต้
ตัวเลือกที่สามทิศตะวันออกตัวเลือกที่สี่ทิศตะวันตก
เมื่อปีที่แล้วผมได้เรียนวิชาสังคมศึกษาครับ เรื่องแผนที่ในประเทศไทยครับ
ผมรู้สึกมั่นใจกับโจทย์ข้อนี้มากครับผมคิดว่าผมทำได้
ขอตอบตัวเลือกที่สี่ครับทิศตะวันตก
ตัวเลือกที่สี่ทิศตะวันตกครับ
ขอให้โชคดีและเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมครับ
สี่ข้อผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยกันว่า
ครอบครัวของเด่นจากพัทธลุงจะสามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อหรือไม่
คว้าทุนไปต่อชีวิตแล้วสร้างบ้านได้หรือไม่อีกสักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคต
ครอบครัวของเด่นจากพัทธลุงว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม

วันนี้จะได้มากได้น้อยได้แน่
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรก
จากเรื่องจังหวัดพัทธลุงครับ

จึงซื้อของขวัญมาให้ผมเป็นนาฬิกาครับ

ติดต่อกับทิวเขาบรรทัศน์
ซึ่งเป็นแนวติดต่อกับจังหวัดตรัง
ข้อความข้างต้นหมายถึง
ทิศใดของจังหวัดพัทธลุง

ทิศตะวันตกของจังหวัดพัทธลุงนั่นเองนะครับ
เอาล่ะทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะฮะ

และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เอาล่ะดีใจด้วยนะครับหนึ่งข้อผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ลุ้นกันต่อนะครับเรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลย
ผมจะเฉลยจากเรื่องไทยรัฐครับ
หนูเป็นลูกสาวคนเล็กของแม่แต แต่ก่อนอยู่กับพ่อที่จังหวัดตรัง
พ่อเด่นนอกจากเป็นพ่อเลี้ยงแล้วเป็นเพื่อนเล่นได้เป็นที่ปรึกษาได้
และคอยดูแลเอาใจใส่ พ่อเด่นก็ทำงานหนักทั้งกลางวันและกลางคืน
เพื่อที่จะมาเลี้ยงดูหนูส่งส่งเรียน

สิ่งใดต่อไปนี้ไม่ปรากฏอยู่บนตราสัญลักษณ์ไทยรัฐบนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
ตัวเลือกที่สามค่ะกล้องถ่ายรูปค่ะ

กระดาษไม่ปรากฏอยู่บนตราสัญลักษณ์ไทยรัฐ

มาฟังเรื่องต่อไปกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

ตอนแรกก็อยู่กับแฟนสองคน
ก็ไปรับพ่อมาอยู่เพราะพ่อป่วยแกเดินไม่ได้ตอนนั้นแกบวมมาก

เราก็สงสารแต่เห็นว่าไม่ต้องโตไม่ต้องโต

โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ปรุงยำปลาทูเค็มจำนวนสี่จานนะครับ
ภายในเวลาสามนาที
แม่แต่ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ ได้ได้ได้ได้ได้
ให้เวลาไปสามนาทีใช้เวลาทั้งสิ้นสองนาทีสามสิบสามวินาที
ครอบครัวของเด่นจากพัทธลุงนะครับได้รับเงินทุนไปแล้วสองข้อนะครับ
ในวันนี้หนึ่งหมื่นและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เหลืออีกหนึ่งข้อครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องสุดท้ายที่ผมจะเฉล

หนึ่งแสนบาทนะครับได้กลับไปบ้านแน่

จากเรื่องบ้านของเราครับ
ทุกวันนี้ผมทำงานเลี้ยงครอบครัว
ทั้งหกคนผมทำเป็นหลักอยู่คนเดียวนะครับ

ไปกรีดยางประมาณเที่ยงคืน

เช้า พอส่งนักเรียนเสร็จแล้ว
ผมก็ต้องรีบไปทำงานต่อ
ไปทำงานมันก็เหนื่อยครับ

พ่อตายก็หยุดไม่ได้ครับ

ถ้าหยุดมันก็ขาดรายได้ไปอีก

ด้านบนของเด็กผู้หญิงกับเด็กชายในขันน้ำใบนี้
มีหัวใจอยู่กี่ดวง

ผิด
โอ้
ด้านบนของเด็กผู้หญิงและเด็กชายในขันน้ำนี้

เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวของเด่นจากพัทธลุงนะครับ

ยังรออยู่เพราะฉะนั้นนะครับตั้งใจให้ดี
แล้วก็ขอให้โชคดีกับการขายตู้โบนัสในวันนี้นะฮะ
ครอบครัวของเรามีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอก
เพราะฉะนั้นจะส่งใครมาเลือกกุญแจดอกที่หนึ่งครับ

จะเลือกดอกกุญแจดอกไหนครับ

ขอให้โชคดีไขครั้งเดียวแล้วขอให้เจอเลย

ไปเลย ไม่ออกไป
ออกมาก่อนนะลูก ต้องดึงออกมาก่อนไม่งั้นแล้วมันจะบิด เอาออกแล้วหนึ่งดอกไปลูกต่อ
นี่นี่ฝั่งนี้

หลังตู้หมายเลขสามก่อนครับ

หนึ่งหมื่น

กิโลกรัมครับ มาดู

หนึ่งหมื่นบาทครับ

ครอบครัวของเด่นจากจังหวัดพัทธลุงนะครับ

พร้อมข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

ซึ่งก็ต้องการความปลอดภัยมั่นคง
แต่บ้านทางใจก็คือพ่อแม่คือคนที่เรารัก
ซึ่งบ้านทั้งกายและทางใจมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน
เรามาช่วยกันนะครับดูแลครอบครัวของพ่อเด่น
ผู้ที่เป็นทั้งพ่อและเป็นทั้งพ่อพระคนนี้
ให้มีแรงที่จะสู้ต่อไปเพื่อครอบครัวของเขา

ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาคุณพระคุ้มครองครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

แข้งปวดขาไปไหนก็ไม่ไหว

ก็เลยคิดว่าไปซื้อผลไม้มาขายดีกว่า

เป็นหลุมเป็นบ่อขี้เละขี้เลน
จัดชุดข้าวเหนียวไก่ย่างให้ครบ
ตามคำสั่งภายในเวลาสามนาทีนะครับ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้